สำหรับเหตุไฟไหม้แล้วก็บ้านถล่มลงมา
จนเกิดความสูญเสียนะครับคุณผู้ชมครับ
คือมีการพยายามถอดบทเรียน
แต่บอกเลยว่าเบื้องต้นนะ
จากที่ทางผู้เกี่ยวข้องเขาเข้าไปพูดคุยนะ

คือจะดูว่าต่อเติมหรือเปล่าเนี่ยนะ
ก็ดูยากแล้วเพราะมันถล่มหมดแล้วก๊อฟ อะส่วนไอ้น้ำที่ฉีดฉีดเข้าไปที่เมื่อวานผมตั้งข้อสังเกต มันพังไปแล้วอะ

เป็นปฏิบัติการกู้ร่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ

เป็นปฏิบัติการกู้ร่างผู้เสียชีวิตห้าราย
ที่ติดอยู่ใต้ซากบ้านสามชั้น

เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานคร
หลังจากไฟไหม้อย่างรุนแรงครับ

กู้ภัยระดมกำลังกันประมาณห้าร้อยนายได้คุณผู้ชม

ในการค้นหาและนำร่างผู้เสียชีวิตออกมา
ลายแรกที่ออกมาได้นะครับคือ
นายธนภพประภัยอายุสี่สิบสี่ปี
ท่านเป็นอาสากู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี
นำร่างออกมาได้เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบนาทีของสามเมษายน
จากนั้นตลอดทั้งวันทั้งคืนนะคุณผู้ชมครับเร่งกันค้นหาและนำร่างอีกสี่รายที่เหลือออกมา
คือนายสุทัศน์เปลี่ยนกลัดอายุสามสิบแปดปีออกมาตอนตีหนึ่งสิบห้านาทีของวันที่สี่เมษายน
นายสมัญญานินทงอายุสี่สิบแปดปีและนายอัธพลท้วมทองอายุยี่สิบหกปี
ออกมาในเวลาพร้อมกันก็คือหกนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ทั้งสามคนนะครับที่อ่านไปข้างต้นท่านเป็นอาสาสมัครของหน่วยนครธน
สุดท้ายคือนายเกียรติแพทสันหรือว่าทอมมี่อายุสามสิบห้าปี
คนนี้เป็นคนที่อยู่ในบ้านที่เกิดเหตุร่างของเขาออกมาได้เป็นคนสุดท้าย
ในเวลาแปดนาฬิกาห้านาทีครับ
คุณผู้ชมครับขณะเคลื่อนศพเจ้าหน้าที่นำทงชาติมาคลุมร่าง
ขณะที่ญาติร้องไห้ด้วยความเศร้าโศกเสียใจแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ก้มลงหอม ก้มลงจูบ

ร่างของญาติของตัวเองลูกของตัวเองผัวของตัวเอง เป็นครั้งสุดท้ายครับ
วิญญาณของลูกชายท่านยังทำใจไม่ได้ที่ลูกจากไปอย่างกระทันหันแบบนี้
ท่านนี้นะฮะเห็นไหมครับหมวกสีแดง
หมวกของสามีไว้ตลอดเวลา
ใบหน้า เปื้อนยิ้มแม้หัวใจจะแตกสลายไปแล้วก็ตาม
เธอบอกว่าเธอภูมิใจกับสิ่งที่สามีทำฮะ
แต่ว่ามันเร็วเกินไปสำหรับความสูญเสียของครอบครัว
ทุกครั้งที่ออกไปปฏิบัติภารกิจ

เธอบอกว่าพี่ระวังนะ

ไม่ว่าจะดึกดื่นเที่ยงคืนแค่ไหน

ครั้ง กลับมาตีห้าเธอจะรอเจอสามีเสมอ
แต่วันเกิดเหตุมันเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
สามีของเธอเนี่ยออกไปตั้งแต่หกโมงเช้า
ยังไม่ได้ทันได้คุยอะไรกันสักคำ
ไม่ได้อวยพรพี่ทำงานปลอดภัยนะ
จึงมารอสามีที่นี่ตอนนี้
เธอบอกว่าเธอเห็นทงชาติแล้วเนี่ย
แม้จะเสียใจแต่เธอภูมิใจอย่างที่สุดครับ

แต่ก็ดีใจที่เขาได้ออกมาแล้วเนอะ
ได้ออกมาแล้ววันหนึ่งเต็ม
เขาออกจากบ้านมาเมื่อวานหกโมงกว่าวันนี้
ก็ได้ขึ้นมาหกโมงครึ่ง วันหนึ่งแล้ว

อยู่ตรงนี้ตลอดเลยค่ะ ลึกๆนะคะ
ภูมิใจภูมิใจมาก
ที่เขาปฏิบัติหน้าที่จนถึงวินาทีสุดท้ายของเขา
ในงานที่เขารักถึงแม้มันจะไม่ได้ตังค์ก็ตาม
ขอให้ ทั้งสาม ดวงวิญญาณ ดวงวิญญาณนะคะไปสู่ภพภูมิที่ดี
ขอให้ บุญกุศลที่พวกเขาได้ทำมา
จงช่วยส่งพวกเขาอะค่ะ
ขึ้นไปเป็นเทวดาอยู่บนสวรรค์นะคะ

สองอย่างที่ผมจะอยากจะพูดถึงกรณีนี้

พรกู้ภัยอาสาสมัครพวกนี้เขาเป็นจิตอาสานะครับ
แต่เขาขอโทษนะฮะ
พร้อมจะวิ่งเข้าหาความเป็นความตายของคนอื่น

แล้วเธอบอกว่าวันหนึ่งเต็มแล้วคุณผู้ชมนึกถึงหัวใจนะฮะ
ต่อให้รู้ว่าผัวเสียชีวิตแล้วเนี่ย
แต่ก็ไม่อยากให้มีอะไรมาทับร่างผัวอยู่แล้วครับ

ไม่อยากให้ทรมาน ไม่อยากให้เจ็บปวด

คนนี้คือนายโรเบิร์ตเรมอนแพทสัน
เป็นพ่อของในเกียรติที่รากออกมาเป็นคนสุดท้าย

ก่อนหน้านี้ลูกชายเนี่ยทำงานสอนภาษาอยู่ที่บางสะพาน

แล้วก็กลับไปอยู่ที่บางสะพานอีก
จากนั้นกลับมาอยู่กรุงเทพมหานครได้สามสัปดาห์

เพราะว่าหลังจากเลิกรากับภรรยาแล้ว
เลี้ยงลูกคนเดียวมาตั้งแต่ลูกเล็ก
เป็นคนส่งลูกเข้าโรงเรียน

ถ้าลูกยังอยู่ตรงนี้อยากบอกกับลูกว่า
พ่อรักลูกคิดถึงลูกมาก
ไปดูบรรยากาศที่วัดนครอินทร์จังหวัดนนทบุรีครับ
คุณผู้ชมครับครอบครัวของนายธนภพ
อยู่ในอาการโศกเศร้าจากการสูญเสียหัวหน้าครอบครัว
เพื่อนกู้ภัยแบกลงแล้วช่วยกันเอาทงชาติ
คลุมอย่างนี้อย่างสมเกียจ
และนำเข้าสู่สาราวัดครับ
คุณผู้ชมครับเจ้าหน้าที่จากสำนักพระราชวัง
เชิญน้ำหลวงอาบศพจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
มาประกอบพิธีรดน้ำศพ ตั้งบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิษฐรรม
และเชิญพวงมาลาหลวงไปวางที่หน้าหีบศพ
พระองค์ทรงรับผู้เสียชีวิตเป็นศพในพระบรมราชานุเคราะห์
และได้รับผู้บาดเจ็บทุกคนเป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ครับ นะฮะ
ส่วนความคืบหน้ามาดูเริ่มกันถอดบทเรียนล่ะนะครับ
ว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นจากอะไร
เป็นความคืบหน้าหลังเกิดเหตุครับนายพรเลิศเพ็ญภาส
ท่านผู้อำนวยการเขตทวีวัฒนาเปิดเผยบอกว่า
สำนักงานเขตมาติดประกาศเป็นพื้นที่อันตราย

แล้วก็เบื้องต้นได้คุยกับตัวแทนของเจ้าของบ้าน
เพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยยังอยู่ต่างประเทศ
ระบุว่าจะรีบลื้อถอนซากอาคารออกโดยเร็ว
แต่เบื้องต้นเนี่ยจะต้องไปทำเรื่องขอลื้อถอนที่เขต
แล้วก็รอดูว่าตำรวจเนี่ยจะเข้าเก็บหลักฐานเพิ่มเติมหรือไม่
คุณผู้ชมครับบ้านหลังนี้เนี่ย

มีใบอนุญาตก่อสร้างสามชั้น
ถ้าใครสงสัยว่ามีใบอนุญาตหรือเปล่ามีใบอนุญาตสามชั้นฮะ
ไม่ได้ต่อเติมผิดแบบนะครับ
แต่คราวนี้ มันต้องมาดูว่ามาดูภาพย้อนกลับไป
ว่ามีการต่อเติมโดยไม่แจ้งหรือเปล่าไงก๊อฟ อ่า
คาดว่าจะทราบผลภายในสัปดาห์หน้าครับ
ส่วนความเสียหายที่เกิดขึ้นกับบ้านใกล้เคียงเจ้าของบ้านหลังนี้
พังถล่มลงมาบอกว่าเดี๋ยวเขาดูแลรับผิดชอบชดใช้ให้ทั้งหมดฮะ ครับ
ขณะที่เอาล่ะมาฟังดูหลายคนอยากรู้
เมื่อวานผมก็ติดตามท่านอยู่ รองศาสตราจารย์สิริวัฒน์ชัยชนะ
ท่านเป็นอุปนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปธรรม
หรือว่าวศธ ท่านไปลงพื้นที่ดูซากอาคารที่ถล่ม
แล้วก็บอกว่าบ้านหลังนี้นะคือจริงเหมือนที่ก๊อฟบอก
ก่อสร้างมาสิบปีไอ้สิบปีย้อนหลังเนี่ยคุณผู้ชมครับ
มันเป็นยุคที่ท่านบอกว่าไอ้วิวัฒนาการการก่อสร้างมันพัฒนาไปถึงขั้นสูงแล้ว
วัสดุต่างจริงมันก็ทนไฟมันก็มาตรฐานแล้ว
แต่ทำไมเมื่อเกิดเพลิงไหม้ไฟไหม้ อุณหภูมิเนี่ย คือปกตินะ
เอาปกติก่อน มันจะอยู่ที่ประมาณสัก ห้าร้อยถึงหกร้อย องศาเซลเซียส
ความร้อนสะสมอะไรสะสมนะแต่คุณผู้ชมดูปัจจัยเพิ่ม
ถ้ามันมีสารเคมีมีแอลกอฮอล์มีพวกไวนิลมันเป็นเชื้อไฟอย่างดีนะครับ
อุณหภูมิจะเพิ่มสูงไปถึง เก้าร้อยถึงหนึ่งพัน องศาเซลเซียส
ซึ่งในบ้านนี้มีใช่ไหมฮะ อะมีที่เราอ่านไปไงมีเบาะบ้าง
มีพวกตีนกบพวกอะไรที่มันเป็นพลาสติก แล้วมันมีป้ายไว้นี่ที่เขาติดเอาไว้ด้วยนะ
ใช่นะฮะ ซึ่งวัสดุพอมันโดนความร้อนแบบนี้ครับถึง เก้าร้อยถึงพันองศาเซลเซียส
โครงสร้างมันเสื่อมทันทีครับคุณผู้ชมนะฮะมันจะเกิดรอยร้าวคอนกรีตจะแยกตัว นะครับ
แล้วก็เริ่มหลุดออกมาเป็นเป็นแผ่นท่านใช้คำแบบนี้บอกว่าคือฝั่งหนึ่งพังใช่ไหม
มันก็โย ไอ้ฝั่งที่ยังดีมันก็รั้ง โยรั้งรั้งโยโยรั้งรั้งโย ครับ ครับ
มันเอาไม่อยู่ถึงจุดที่เอาไม่อยู่ไง มัน ก็พัง ครับ ส่วนประเด็นที่เมื่อวานที่ผมตั้งข้อสังเกตมันก็ ถล่มลงมา อ๋อ
เพราะว่าผมเคยได้รับความรู้มานะว่าไอ้ปริมาณน้ำเนี่ยมันก็เป็นสาเหตุหนึ่งที่มันไปสะสม
แล้วก็ทำให้เกิดน้ำหนักได้แต่ท่านบอกว่าไม่ใช่ ยืนยันว่าไม่มีผลต่อการถล่ม
เนื่องจากอาคารหลังนี้นะต้องย้ำว่าหลังนี้ไม่มีน้ำขังสามารถระบายน้ำออกได้ดี
ตอนนี้เขาบอกว่า มาดูเหลือสามปัจจัยแล้ว หนึ่งความร้อนจากไฟ สองระยะเวลา คือระยะเวลาที่มันไหม้สาม
เชื้อเพลิงที่มันอยู่ในนั้นนะครับที่มันทำให้วัสดุก่อสร้างเนี่ยเสื่อมความทนทานไฟมันลดลง
เพราะว่าเจอความร้อนสูงแล้วก็มัน วัสดุต่างมันเสื่อมสภาพได้เร็วขึ้นเมื่อเจอไฟขนาดนี้
ตัดไปตัดมาเนี่ยมันก็จะต้องไปย้อนไปดูที่เราที่เรายังไม่รู้ก็คือ มีการต่อเติม นอกการขออนุญาตหรือเปล่า
แต่ท่านก็บอกนะท่านอุปนายกวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยแบบนี้ท่านบอกว่าไงรู้ไหม ครับ
มันราบเป็นหน้ากองแบบนี้มันก็ดูยากแล้ว ว่า มีการต่อเติมตอนไม่อนุญาตหรือเปล่าใช่ ครับ
มันถล่มไปแล้วมันก็มองไม่ออกว่าตรงไหนเป็นส่วนที่ต่อเติมตรงไหนเป็นโครงสร้างหลัก
ต้องฮะก๊อฟอธิบายถูกต้องเลย นี่แหละครับคุณผู้ชมครับผมรอดูอยู่ผมว่าเขาจะมีการ ใช่ฮะ
ตั้งวงเสวนาถอดบทในเรื่องนี้แหละ นะครับน่าสนใจทีเดียวนะครับสำหรับ วงการ ใช่ครับ อ่าอืม
ภัยพิบัติกู้ภัยของประเทศไทยนะฮะ ใช่ครับก็เป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ทุกท่านแล้วกันอย่างที่ภรรยาของท่านหนึ่งเขาพูดไว้ว่าทำไปแล้วมันไม่ได้เงินนะ
แต่ว่าทำไปด้วยใจนะครับนะฮะ เสียใจกับทุกชีวิตที่ได้สูญเสียไปกับเหตุการณ์นี้นะครับ